มีเหตุทะเลาะวิวาทของลุงวัยหกสิบห้าปีที่สมุทรสงครามนะครับที่ดื่มสุราจนเมาไม้แล้วก็เปิดเพลงเสียงดังเพื่อนบ้านแถวนั้นทนไม่ไหวก็เลยบอกให้เพื่อนของลุงที่สนิทกันช่วยไปเตือนให้แต่ปรากฏว่าที่สุดแล้วทั้งคู่กลับทะเลาะกันจนทำร้ายกันจนเสียชีวิต ติดตามจากรายงานครับ
เสียงเพลงจากตู้ลำโพงนี้เป็นต้นเหตุที่ทำให้นายสมยศเอี้ยวพันธ์อายุ หกสิบห้า ปี ใช้ไม้หน้าสามยาวเมตรครึ่ง ทุบตีนายอุดมธนิกุลอายุ ห้าสิบ ปี เสียชีวิตคาที่
หลังนายอุดมได้รับโทรศัพท์จากคนรู้จักให้เข้าไปบอกนายสมยศปิดลำโพงที่ดังหนวกหูแต่เมื่อนายอุดมเข้าไปบอกให้ปิดลำโพงกลับมีปากเสียงและทะเลาะวิวาทกัน
ต่างฝ่ายต่างใช้ไม้หน้าสามไล่ทุบตีจนนายอุดมเสียท่าถูกนายสมยศตีจนคอหักเสียชีวิตหน้าบ้านของตัวเองในตำบลท่าคาอำเภออัมพวา

และเป็นนักร้องอยู่วงดนตรีดังในพื้นที่
แต่จู่มีอาการทางสมอง
ญาติจึงตัดสินใจให้มาอยู่ที่บ้าน

นึกว่าทั้งสองคนจะมาฆ่ากันเอง

แต่ยอมรับว่าเคยมีปัญหาทะเลาะกันครั้งหนึ่ง

ให้ทางตำรวจว่ากันไปตามกฎหมาย
แต่ส่วนตัวนี้เขาจะเปิดที่นี่
แต่อาหารลำโพงส่วนใหญ่จะไปทางนู้น

แล้วก็ปกติแล้วเปิดไม่ใช่ว่าเช้าเย็น

ก็คือเขาจะเปิดพักหนึ่งประมาณสักชั่วโมงนึง
อะไรอย่างเงี้ยหรือจะไม่ถึงเพราะว่ามันเสียงมันมันมันมัน

แล้วเขาก็ประมาณนึงเขาก็ปิด

ผมก็จะคุ้นเคยเป็นประจำเพราะว่าเขาเป็นอย่างนี้

ขณะที่ญาติของนายอุดมได้นำศพผู้ตายมา
ประกอบพิธีทางศาสนาที่วัดดาวโด่ง
และติดใจกับการตายของลูกชายอยู่สองประเด็น
ประเด็นแรกคือมีคนโทรศัพท์เข้ามาหาลูกชาย
บอกว่าให้ไปจัดการนายสมยศหน่อย

จนเกิดเหตุทะเลาะและเสียชีวิต
ซึ่งหากไม่โทรมาหาลูกชายเรื่องก็ไม่เกิดขึ้น
ส่วนอีกประเด็นคือไม่คิดว่าผู้ตาย
จะถูกนายสมยศทำร้ายร่างกายเพียงคนเดียว
เพราะนายสมยศอายุหกสิบห้าปีแล้ว

จะเอากำลังมาจากไหนถือไม้หน้าสาม

โดยเชื่อว่าน่าจะมีอีกคนร่วมก่อเหตุด้วย
สำหรับความคืบหน้าของคดีตำรวจสภ.อัมพวา

พิ่มเติมวันนี้และได้แจ้งข้อหานายสมยศ
ในข้อหาทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนถึงแก่ความตาย

และได้นำตัวฝากขังที่เรือนจำกลางจังหวัดสมุทรสงครามแล้ว
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน